ก็ร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมจากพบตรเลย
กรณีที่สามีของเธอนั้นถูกจับกลุ่ม
ในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพราะตำรวจไปตรวจพบว่ามียาบ้ากว่า ห้าหมื่นเมตร

แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าสามีเธอไม่เคยข้องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แต่มันมีเหตุมีผลคนใดนะครับ
เธอนั้นนำหลักฐานมาเข้ายื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเลยนะครับ
โดยเธอนั้นก็คือนางสาวกรยากรชนพิทักษ์
พร้อมด้วยทนายความเดินทางมายื่นหนังสือ

กรณีนายพิชิตเชิดธรรมสามีของเธอถูกตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
กลุ่มดำเนินคดีข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยมิชอบนะครับ นางสาวกัลยากรบอกว่าสืบเนื่องจากสามีของเธอได้รับจ้าง
จากนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์

ว่าให้ขับรถขนส้มไปทิ้งหน่อย
บริเวณซอยเทพกุญชรสิบแขวงคลองหลวง

แต่ปรากฏว่าในรถมียาบ้า ห้าหมื่นสองพัน เมตร

ซึ่งสามีของเธอตอนแรกก็ไม่รู้
นึกว่าเป็นแค่ส้มที่จะเอาไปขนทิ้งแค่นั้นเอง
แต่ปรากฏว่าพอมาเจอว่าเป็นยาบ้า
ตัวสามีของเธอนะฮะก็เลยรีบโทรศัพท์

แต่ปรากฏว่าตอนตำรวจมา
กลับดำเนินคดีกับผู้แจ้ง

สามีของเธอในฐานะเป็นแค่คนขนส้มไปทิ้ง
แต่ปรากฏว่าถูกจับกลายเป็นผู้ต้องหา
และตำรวจขยายผลจับกลุ่มนายสมศักดิ์ฮาไททัศน์
ซึ่งนายสมศักดิ์รับสาภาพว่าเป็นเจ้าของยาเสพติด
อีกทั้งนายสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซัดทอดถึงสามีของเธอ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทีนี้ล่ะครับพอสามีโดนแจ้งข้อหายาเสพติด
มียาเสพติดไว้ในครอบครองร่วมด้วยกันแล้วนะฮะ
ตัวภรรยาเองก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมล่ะ
ตำรวจถึงแจ้งความดำเนินคดีกับสามีของเธอ
ทั้งที่สามีของเธอเป็นคนโทรศัพท์
แจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบยาบ้าเหล่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ปัจจุบันสามีของเธอถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำธัญบุรี
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ก็นับเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
เนื่องจากเธอก็ไม่มีเงินประกันตัว

ตอนนี้เธอได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ
แล้วก็มีบุตรที่ต้องรับผิดชอบอีกสองคน

ให้สามีของเธอที่ตกเป็นแพ้ในคดียาเสพติดนี้ด้วยนะครับ
คดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะ